เรื่องนี้ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน คือมีผู้ชายคนหนึ่งไปหลงรักเมียของชาวบ้าน ไม่ได้พักเลยนะคะ เออ
แต่ตัวเองก็มีเมียแล้วนะ มีครอบครัวแล้วทั้งคู่ สุดท้ายเนี่ยไปยิงสามีของเขาตาย
ยิงไปสี่นัดนะฮะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
นองไปหมดเลย ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆอะ
สพบางบ่อสมุทรปราการมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หน้าห้องพัก ในบ้านพักที่หมู่สองตำบลบ้านประกาศ
อำเภอบางบ่อสมุทรปราการ นี่ทางร่วมกตัญญูก็มาตรวจสอบตรงนี้ด้วย
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายนิคมเทียนธรรมอายุห้าสิบสามปีนะครับ
สภาพศพถูกยิงเข้าที่กลางอกหนึ่งนัดสะโพกซ้ายหนึ่งนัด
และหน้าผากอีกสองนัด รวมเป็นสี่นัด โอ้โฮ
คือแม่กู้ภัยบอกคือหน้าผากเข้าไปสองนัดเนี่ย
เล่นเอามันสมองของผู้ตายนี่กระจายออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
กระเด็นติดไปถึงผนังบ้านอะ ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บ
หลักฐานต่างนะครับทุกผู้ชมครับ คราบเขม่าวดินปืนที่ติดตรงจมูกของผู้ตายด้วย
เพื่อไปตรวจสอบว่ามือยิงคือใคร นะ แล้วก็ไปเก็บหลักฐาน ในบ้าน
โดยเฉพาะจุดที่เป็นห้องนอนเพื่อตรวจหาดีเอ็นเอของผู้ก่อเหตุด้วย
เพราะเขาอยู่ที่บ้านกับภรรยา ภรรยาชื่อนางสาวจำนงนะฮะ ค่ะ
อายุห้าสิบห้าปี ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำ
แล้วก็เก็บคราบเขม่าวดินปืนต่างๆตรวจ ดี เอ็น เอ ต่างๆ
เนื่องจากพบพิรุษ อยู่บางอย่าง ถามว่าพิรุธอะไรก็คืออย่างนี้ฮะ
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยก็คือจำนงเนี่ยชื่อนางสาวจำนงนะภรรยา
ผู้ตายชื่อนายนิคม คือภรรยาผู้ตายบอกกับเจ้าหน้าที่
บอกว่านี่เพิ่งกลับมาจากซื้อผักนะ มาถึงก็เอ้า สามีเนี่ยถูกยิงไปแล้ว
ตอนที่กลับมาถึงเนี่ยตอนสามทุ่ม แต่พยานที่เขาอยู่แถวนี้เนี่ยเขาบอกได้ยินเสียงปืนเนี่ย
ดังติดต่อกันหลายนัดตอนสามทุ่มห้าสิบ เกือบสี่ทุ่ม
แล้วมีคนแจ้งเหตุ ไปยังตำรวจไปยังกู้ภัยเนี่ย เกือบห้าทุ่ม
แล้วยังไปเจอรองเท้าของภรรยาผู้ตายถอดวางอยู่ที่พื้นทางขึ้นห้องพักนะฮะ
ในขณะที่ นางสาวจำนงเนี่ยภรรยาผู้ตาย บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเพิ่งกลับมาเจอสามี
พอกลับมาเนี่ยก็นอนตายอยู่ที่หน้าห้องพักแล้ว ในห้องเนี่ยทีวียังเปิดค้างอยู่
ขณะเดียวกันกางเกงที่ภรรยาใส่ พบว่าเป็นกางเกงคล้ายชุดนอน
เออมันก็ขัดแย้งอยู่คือไปซื้อผัก

แล้วทีวียังเปิดอยู่ บนห้อง ค่ะ

พอเค้นสอบไปเค้นสอบมานะครับทุกผู้ชมครับ
คนก่อเหตุตัวจริงเนี่ยไม่ใช่ภรรยาผู้ตายนะฮะ
และภรรยาผู้ตายเองเนี่ย ที่บอกไปซื้อผกซื้อผักเนี่ยตกลงแล้วไปจริงหรือเปล่า
คนก่อเหตุคือนายบุญสวนเจดีหรือว่าในเตี้ยอายุสี่สิบหกปี
เป็นผู้ชายที่มาชอบพอนางสาวจำนงภรรยาของผู้ตายอยู่
ก่อเหตุเมื่อคืนนะฮะเช้าวันนี้ในเตี้ยนะฮะ
ประสานขอมอบตัวกับตำรวจนะครับบอกเป็นผู้ก่อเหตุ
จากนั้นตำรวจก็เลยคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
เตี้ยสารภาพว่าอย่างนี้ฮะ บอกว่าก่อเหตุยิงนายนิคมจริงนะครับ
ก่อนเกิดเหตุในเตี้ยอ้างว่าไปตามหานางสาวจำนงที่บ้านพัก
แต่ไม่เจอไปเจอนายนิคมก็เลยมีปากเสียงกับนายนิคม
ก็ต้องก็ไปหาเมียเขาที่บ้าน สามีเขาก็อยู่ที่บ้านนะ ค่ะ ตักกะนะ
มันก็ไม่น่าแปลกใช่ไหมแต่เนี่ยฮะเขาบอกพอไม่เจอ
นางสาวจำนงที่เขาไปชอบพอไปติดพันธุ์อยู่เนี่ย
เจอแต่สามีเขาก็เลยทะเลาะกัน แล้วอ้างว่านายนิคมเนี่ย
มีปากเสียงกับนายนิคมแล้วถูกผลักอกก่อนก็เลยเกิดการต่อสู้กัน
เตี้ยอ้างว่าเขาสู้ไม่ไหวบันดาลโทษะ กลับไปบ้านไปเอาปืน
แล้วย้อนกลับมาแล้วมายิงนายนิคม ยิงเข้ากลางอกนัดแรก

อันนี้นี่จะเรียกว่าบันดาลโทษะได้ไหมนะ

เพราะคุณถึงขั้นกลับไปบ้านแล้ว

ตั้งแต่ตอนกลับไปตอนกลับไปถึงบ้านแล้วตอนจะมาอีก

นัดแรกยิงเข้ากลางหน้าอกแล้วบอกรัวยิงสามนัดเนี่ย

เตี้ยเนี่ยยอมรับว่ามาแอบชอบพอกับนางสาวจำนงภรรยาของผู้ตายจริง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ทะเลาะกันนะ
แล้วก็เลิกกันไปได้เดือนกว่า
ตอนนั้นเขาอ้างว่าผู้ตายนะนายนิคมเนี่ยนะ
ทะเลาะกับนางสาวจำนงแล้วก็เลิกกันไปได้เดือนกว่า

ก็เลยมีความหวังให้เขาเลิกกับสามี

แล้วอยู่เนี่ยพอเมื่อคืนนี้เขาจะไปหานางสาวจำนงเนี่ย
อยู่เจอนายนิคม ก็เลยหึงหวง
บวกกับฝ่ายหญิงเนี่ยแสดงว่าไม่ยอมเลิกรากับสามีมาคบกับเขา
เขาก็เลยบันดาลโทษะมีปากเสียง
แล้วก็อ้างว่าเนี่ยถูกผลักอกก่อนสู้ไม่ไหวเลยกลับบ้านไปเอาปืนมายิง
เตี้ยยอมรับว่าตัวเขาเองก็มีเมียอยู่แล้ว
แต่เขารักเมียของนายนิคมมากกว่า
ถึงขั้นอยากจะแต่งงานด้วย ดูสิ
อยากให้คุณได้ลองมาอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมที่ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่ใน Facebook Live จริงๆนะคะ
เนี่ยพอมามอบตัวในเตี้ยคอตกก้มหน้า บอกสำนึกผิด
อยากจะขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
อะไรผมก็ หาให้เขาโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทน
ผมก็ไปกินเขาก็ให้เข้าบอกเข้าเข้าออกได้เลย

ถ้าเข้าออกคืออะไร

ก็คือบ้านที่เราไปมาหาสู่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
คุยกันประจำแล้วกับผู้ตายแล้วก็สนิทกันถูกไหมฮะ เขา

ไปไปหลายเดือน แล้ว ก็เคยเลิกกันไป แล้ว
เขาเพิ่งจะมาได้ ประมาณครึ่งเดือนได้
คือเราเข้าใจว่าเขาเลิกกันไปแล้ว ครับ
คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะ

เอาทางฝั่งของนางสาวจำนงนะฮะภรรยาผู้ตาย

เธอก็เอาแต่ร้องไห้นะฮะบอกว่าเสียใจมากไม่คิดว่าในเตี้ยเนี่ยจะกล้าทำขนาดนี้
บอกที่ผ่านมาในเตี้ยเนี่ยมาตามจีบเธอจริง
มาตามตื้ออยู่ นะ เพราะเห็นว่าเธอเนี่ยมีปัญหาระหองระแหงกับสามี
ก่อนที่สามีจะหนีกลับไปอยู่บ้านที่อำเภอหอมศิลป์
หายไปหลายวันตอนนั้นในเตี้ยก็เลยมีความหวังคิดว่าเขาจะเลิกกับสามี
หนักถึงขั้นมาขอแต่งงานบอกจะให้สินสอดหนึ่งแสน
แต่เธอบอกเธอยังรักสามีเธออยู่ยังไม่ได้เลิกกัน
ส่วนตัวในเตี้ยก็มีครอบครัวอยู่แล้วนี่เธอก็เลยปฏิเสธ
สามสี่เดือนที่ในเตี้ยมาติดพันเธอเนี่ยมาจีบเธอเนี่ยนะ
คือยังไม่ทันตกลงอะไรด้วยเลยแบบหึงหวงใครมาคุยไม่ได้เลย
เคยขู่ด้วยบอกถ้าใครมายุ่งเกี่ยวกับเธอเนี่ยจะยิงให้ตายให้หมด
เรียกชาวบ้านมาช่วยอะ ถ้าตำรวจไม่ไปตรวจก็ไม่คิดหรอกว่าเขาโดนยิงนะ เรามองว่าแบบมันเป็นความผิดที่แบบเราไปเริ่ม
ท่านก็ขอโทษเขาเมื่อคืนนี้พี่คม ยังช่วยพี่คมไม่ได้
นะขอโทษ เกิดชาติหน้าชาติไหนก็ เรามาเป็นผัวเมียกันเหมือนเดิม
อยากให้เขาอยู่ถึงเขาจะไม่ทำกินเลย
ว่าเขาอันนี้ก็เราเป็นคนทำกินอยู่แล้ว
แล้วลุงเตี้ยล่ะ
ก็ให้มันหลับกรรมมันไปตลอดชีวิต
ภรรยาของในเตี้ยนะฮะอายุห้าสิบหกนี่

แต่ภรรยาในเตี้ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะฮะ
ว่าสามีเนี่ยไปแอบชอบเมียของคนอื่น
เพราะตัวเธอกับในเตี้ยก็อยู่คนละบ้าน
เช้าวันนี้ได้เจอกัน ในเตี้ยเนี่ยบอกนี่ฝันนะ
เหมือนกับฝันว่าเมื่อคืนเนี่ยไปทำร้ายใคร
มาแต่จำไม่ได้ อยู่ดีดีในเตี้ยเนี่ย ค่ะ
ติดต่อตำรวจขอมอบตัวเธอก็เพิ่งรู้ข่าวนี่แหละ ฝันไปหรือเปล่า ว่าว่าไปยิงคนเนี่ยเหรอ ว่าไปทำใครอะไรอย่างเงี้ย เขาพูดอย่างเงี้ยแล้วก็แค่เนี้ยก็ไม่ได้คุยอะไรกัน อ่า อืม แล้วเรา
รู้ก่อนไหมครับว่าลุงเตี้ยเขา เคยมีความรู้สึกดีๆกับป้านาง อ๋อไม่รู้ว่าอยู่คนละที่
สพบังบ่อแจ้งข้อหาในเตี้ยนะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ

ตอนนี้ก็คุมตัวได้เรียบร้อยแล้วพาไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วนะฮะ แม่
บันดาลโทษะแต่ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเลย
นี่คุณผู้ชมคอมเมนต์มากันเยอะละมากเลยนะคะบอกว่าโอ้โหนี่ชื่อเตี้ยจริงหรือเปล่าหรือว่าชื่ออื่น